เหตุการณ์นี้ค่ะที่เมื่อวานนี้เล่าไปสั้นแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่เราต้องตามต่อ
กรณีสาวประเภทสองที่ถูกพบเป็นศพอยู่ในบ้าน
ตอนไปพบศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
น่าจะสักสามสัปดาห์เหตุการณ์ที่สุรินทร์

ตอนนี้มีการขยายผลนะคะคาดว่า
ผู้ที่ก่อเหตุอาจจะเป็นแฟนนุ่มที่เป็นชายชาวต่างชาติ
เพราะว่าหลังจะเกิดเรื่องเกิดราวชายชาวต่างชาติคนนี้หนีหายไปไหนก็ไม่รู้
เป็นสาวประเภทสองและสภาพศพที่พบนะคะน่าเห็นใจมากคือเธอถูกห่อด้วยผ้าห่ม
ซ่อนเอาไว้ในห้องเก็บของอยู่หลังบ้านของตัวเองค่ะในอำเภอปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
พอเจ้าหน้าที่แกะผ้าห่มออกมาดูเนี่ยศพคือไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยนะคะ
ที่หัวถูกของแข็งทุบจนกระโหลกยุบ หน้าห้องเก็บของมีคราบเลือด มีเส้นผม ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสุรินทร์
ตำรวจคาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามสัปดาห์
คนที่ลงมือก่อเหตุก็คือแฟนนุ่มชาวต่างชาตินี่แหละค่ะที่มาอยู่ด้วยกันเพราะว่าอยู่ดีก็หายไปไหนก็ไม่รู้
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะคุณเจเจนะคะ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่พบศพอะค่ะ

คือทีนี้แม่ของผู้เสียชีวิต
คุณแม่วันดีล้ำเหลือคุณแม่บอกว่าบ้านแม่อยู่ใกล้
มีการเตรียมสถานที่เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาให้กับลูก
แม่บอกว่าแม่กับลูกอยู่บ้านคนละหลังกัน

เมื่อวานนี้เพื่อนบ้านมาบอก

ไม่รู้ตัวอะไรตายสัตว์ตายอยู่ในบ้านเจเจหรือเปล่า
แม่ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยให้ไปตรวจสอบ

มันมีรอยเหมือนรอยลากอะค่ะ
มีเศษผมมีคราบเลือด

พอเปิดเข้าไปดูในห้องเก็บของเท่านั้นแหละ
โอ้โห ศพของลูกแม่นะคะ
ถูกฆ่าแล้วเอาผ้าห่มมาห่อเอาไว้

ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันโหดเยี่ยมเกินไป

อยากให้คนร้ายได้รับโทษสูงสุดคือประหารชีวิตเลย
ทีนี้ค่ะที่สงสัยว่า
เป็นแฟนนุ่มชาวต่างชาติหรือเปล่าที่เป็นผู้ก่อเหตุ
ตำรวจบอกเลยว่าตำรวจไปสืบรู้มาว่า

นายมาริอุสอายุ สามสิบเอ็ด ปีสัญชาติลิทัวเนีย

คือตัวนายมาริอุสคนนี้
ชายหาดพัทยาค่ะไปค้นที่ห้องพักแล้วมีหลักฐานเพียบเลย
เสื้อผ้าก็เปื้อนเลือดหลักฐานหลายอย่างมาก
ทีนี้ไม่น่าจะใช่แค่ผู้ต้องสงสัยน่าจะเป็นผู้ต้องหาได้เลย

ก็เลยนำตัวไปสอบปากคำที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเขตสามค่ะ
วันนี้เราส่งคุณแซคนัทวินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
แล้วก็ไปคุยกับพยานคนสำคัญก็คือเพื่อนสนิทของผู้เสียชีวิต
ชื่อว่าคุณไม้นะคะครับคุณไม้เล่าให้ฟังว่าคืนวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม
ตัวเจเจผู้เสียชีวิตกับแฟนนุ่มชาวต่างชาติเนี่ยค่ะไปต่อวีซ่าที่ฝั่งกัมพูชา
จากนั้นกลับมาซื้อเบียร์ดื่มกันแถวร้านค้าแถวบ้านนั่นแหละ
ก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย ก็ดูรักกันดีดูปกติดีไม่มีอะไร
พอตกเย็นคุณเจเจผู้เสียชีวิตกับแฟนนุ่มชายชาวต่างชาติเนี่ย
ไปนั่งดื่มที่ร้านอาหารแล้วก็โทรศัพท์ไปชวนคุณไม้นะ
คุณไม้ก็บอกว่าก็ไปออกไปหาไปถึงร้านประมาณสักสองทุ่ม
ก็นั่งโต๊ะด้วยกันทีเนี้ยค่ะทางเจเจผู้เสียชีวิต
แล้วก็ทางคุณไม้ ทางคุณหนิงนั่งฝั่งเดียวกัน อีกฝั่งถนนก็คือ
ตัวแฟนนุ่มของคุณเจเจแล้วก็แฟนหนิง นั่งหัวโต๊ะ
แล้วเหมือนกับว่าเขาทะเลาะกันนะคะตัวผู้เสียชีวิตทะเลาะกับแฟนนุ่ม
เหมือนกับเป็นเรื่องของความหึงหวงเหมือนกับแฟนนุ่มชาวต่างชาติ
หันไปมองผู้หญิงคนอื่นจากนั้นค่ะตัวเจเจเนี่ย
ก็ทำร้ายร่างกายแฟนนุ่มชาวต่างชาติตบเข้าไปที่หน้า
เพื่อนบอกว่าเพื่อนก็เลยแยกตัวออกไปดีกว่า
ไปนั่งนอกร้านไปสูบบุหรี่ดีกว่าพอกลับเข้ามา
ตัวแฟนนุ่มของคุณเจเจมีเลือดไหลออกมาด้วยนะคะ
เริ่มมีปัญหากันแล้วแล้วก็
ที่รู้ว่ามีปัญหา พี่เจพูดว่าอะไร
ก็เหมือนว่าเขาว่าแบบว่าว่าฝั่งคนนั้นมองคนอื่นอะไรประมาณอย่างนี้
แต่ฝั่งคนนั้นก็คือไม่ได้มองอย่างนี้
คือเหมือนเหมือนว่าแค่คนเดินผ่านอย่างเงี้แล้วเขาก็
เหลือบมองอย่างนี้ค่ะแล้วก็เหมือนน่าจะหึงห่วงกันประมาณเนี้ยค่ะ
เราได้คุยกับหนิงนะฮะหนิงก็เป็นเพื่อนสนิทอีกคนนึงของเจเจนะครับ
บอกว่าเมื่อวันที่สี่พฤษภาคมเนี่ยเจเจนั่งเครื่องบินจากเกาะสมุยมาที่สนามบินสตึกที่บุรีรัมย์
แล้วเช่ารถเก๋งขับมาที่บ้าน จากนั้นวันที่ห้าพฤษภาคมก็ไปทำความสะอาดบ้าน
วันที่หกพฤษภาคมไปร้านอาหารแล้วก็เกิดการทะเลาะกัน เจเจเนี่ยเอารองเท้าตบหน้า แฟนหนุ่มชาวต่างชาติที่เป็นคนร้ายด้วย
เจ็ดพฤษภาคมก็นั่งดื่มกินกันอยู่ที่บ้านสิบพฤษภาคมไปกินอาหารไปดื่มเหล้า
จากนั้นมีคนมาที่เต็นต์กับเจเจก็ทำให้คนร้ายเนี่ยหึงตั้งแต่วันนั้นด้วยนะฮะ
แล้วยี่สิบสี่พฤษภาคมหนิงบอกว่าวีดีโอคอร์คุยกับเจเจ
ซึ่งดื่มเบียร์อยู่แถวบ้าน ยี่สิบห้า พฤษภาคมเจเจ พาแฟนชาวต่างชาติไปต่อวีซ่าฝั่งกัมพูชา
แล้วพาไปเดินตลาดช่องจอมตอนบ่ายสองเนี่ยกลับมาดื่มที่ร้านขายของชำกับไม้
ช่วงค่ำระหว่างที่ดื่มกันในร้านเนี่ยฮะ แฟนชาวต่างชาติที่เป็นคนอังกฤษนะ
โทรมาหาเจเจ ทำให้คนร้ายเนี่ยที่อยู่กับเจเจเนี่ยยิ่งหึงไปอีก
แต่ทำอะไรไม่ได้ไม่งั้นเจเจเนี่ยจะไม่ได้เงินอะไรประมาณอย่างนั้นที่เขาบอก
พอผู้ตายคุยคุยโทรศัพท์เสร็จวางสายเสร็จก็เหมือนพูดดูถูกแล้วพูดหมินหมินประมาท
กับมารุดว่าว่าแบบประมาณว่าเออไอ้ผู้ชายคนนี้ให้เงินฉันเดือนละแสน
ส่วนคุณเดือนละสองหมื่นแค่นั้นคุณจะมาหึงหวงฉันทำไม
ทั้งทั้งที่ฉันเป็นคนหาเงินอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็สักพักผู้ตายก็เริ่ม
สีหน้าไม่พอใจเริ่มแบบนั่งเงียบแล้วเขาก็เพราะว่าผู้ตายเมาด้วยในอารมณ์ที่เมา
ก็เลยเริ่มเริ่มแขวะเริ่มแบบหาเรื่องเริ่มพูดใส่พูดใส่พูดใส่
แล้วเหมือนเหมือนกับ มารุดก็เริ่มไม่พอใจ แล้วผู้ตายก็เลยตบตบหน้า
คุณหนิงบอกว่าเมื่อวานนี้เข้าไปในบ้านของเจเจนะฮะ
ตอนที่ศพยังอยู่นะครับ คนอื่นเนี่ยได้กลิ่นศพนี่แบบโอ้โหบางคนเนี่ย
นอกจากเหม็นแล้วยังอาเจียนออกมาก็มีแต่ว่าหนิงบอกพอเข้าไปในบ้านเนี่ย
เธอไม่เหม็นนะ เธอกลับได้กลิ่นเหมือนกับกลิ่นน้ำหอมของเจเนี่ยโชยมาหา
แล้วก็ไม่ได้กลิ่นเหม็นอะไรด้วยยังแปลกใจอยู่เหมือนกัน
เหมือนกับเจเจอาจจะมาสื่ออะไรกับเธอหรือเปล่า ค่ะ
ขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับเราไปที่บ้านของคุณแม่ของเจเจนะฮะ
ซึ่งใช้ที่บ้านเป็นที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลนะฮะ กู้ภัยก็เพิ่งนำศพของลูกเนี่ยมาส่งนะฮะ
คือแม่เห็นศพลูกมาถึงบ้านก็เดินไปบอกลูกทันทีนะครับบอกว่าถึงบ้านแล้วนะ
ถึงบ้านแล้วเด้อ เข้าบ้านเราแล้วเด้อถึงบ้านแล้ว
แบบนี้ที่บ้านเนี่ยนะครับญาติญาติแล้วก็ครอบครัวแล้วก็เพื่อนก็มาร่วมพิธีกัน
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า
คุณพ่อนี่ยังทำใจไม่ได้นะฮะ
คุณพ่อของเจเจนี่ร้องไห้ตลอดเวลา
นี่ฮะ ญาติญาติก็ต้องมาช่วยกันประคองประคองเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
แม่ของเจเจเล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าเจเจเนี่ยมีชายหนุ่มชาวต่างชาติ
ที่สนิทกันอยู่เนี่ยสองคนด้วยกัน คนหนึ่งเป็นชาวอังกฤษรู้จักกันมาเจ็ดปีแล้ว
ถึงแม้เขาจะไม่ได้มาอยู่ด้วยแต่เขาจะส่งเสียเงินเป็นค่าใช้จ่ายให้ตลอด
ตอนนี้ไม่ได้มาหาเจเจเกือบปีแล้วแต่ส่งเงินมาให้ตลอด
บ้านหลังปัจจุบันที่อยู่เนี่ยหลังเกิดเหตุนี่ก็แฟนนุ่มชาวอังกฤษก็เป็นคนส่งเงินมาให้สร้างนะฮะ
ส่วน ชาวต่างชาติอีกคนนึงนี่คือคนที่เพิ่งรู้จักใหม่นะรู้จักกันได้แค่หกเดือนนะครับ
ขึ้นเครื่องบินมาหาเจเจที่บ้านที่บุรีรำเนี่ยเป็นครั้งแรก ค่ะ
พอมาถึงที่อำเภอปราศาสตร์ก็จะมาพักกับเจเจที่บ้านหลังที่เจอศพนั่นแหละฮะ
ก่อนที่จะหนีไปนะแม่ยอมรับว่าพอรู้ข่าวว่าตำรวจจับตัวคนร้ายได้เนี่ย
แม่ก็โล่งใจนะและอยากให้คนร้ายเนี่ยได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิต
แม่พาทีมข่าวของเราไปสำรวจในบ้านนะครับแล้วก็ยังเล่าให้ฟังนะ ว่าจุดต่างเนี่ยเป็นยังไง
นี่บ้านหลังนี้เนี่ยฮะ ชั้นล่างเป็นจุดที่คนร้ายเนี่ยทำร้ายเจเจนะเอาขวดทุบศีรษะ
แล้วเอาผ้าห่มคลุมตัวไว้ แล้วย้ายร่างไปเก็บที่ห้องเก็บของที่ด้านหลังบ้าน
ล็อกประตูจากข้างในด้วย ส่วนคนร้ายเนี่ยปีนออกมาจากบ้านหลังนี้ นี่ฮะ อืม ทุบกันตรงนี้มีเศษแก้วตรงนี้ ใช่
อย่างอะไรอะ ทางนี้ได้ยินทางนี้ได้วิ่งวิ่ง โอ้ โหถ้าทำ อยู่บ้านเองไหมเนี่ย
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่สถานีขนส่งอำเภอปราศาสตร์มานะครับ
ผู้ชมครับ จะเห็นภาพรถคันหนึ่ง
คันที่คนร้ายเช่าจากสนามบินเนี่ย
กำลังขับเลี้ยวเข้าไปที่สถานีขนส่งนี่ฮะ รถเก๋งคันนี้
คืนยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสี่ทุ่มสี่สิบ
จากนั้นเขาก็จอดรถเอาไว้แล้วก็ขึ้นรถทัวร์ออกจากอำเภอปราศาสตร์ที่บุรีรำ
มาถึงก็สิบนาทีขึ้นรถแล้วก็ไปเลย

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราเนี่ย
ไปคุยกับพนักงานบริษัทรถเช่าที่ผู้เสียชีวิตเช่าไป
นายพิรมธรรมนิยมอายุสามสิบแปดปี
เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคม
ตัวผู้เสียชีวิตจองเช่ารถผ่านแอปนะคะ
ก็เลยเอารถที่สาขาบุรีรำไปจอดรอที่สนามบินสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
ที่ลูกค้าต้องการในสัญญาระบุว่าเช่ารถเจ็ดวัน
คิดวันละ หนึ่งพันสองร้อย บาท
วันมารับรถผู้ตายเป็นสาวประเภทสองมากับชายชาวต่างชาติ
รับรถไปแล้วก็โอนเงินจ่ายค่าเช่าทุกวันตามสัญญา
พอครบเจ็ดวันก็โทรศัพท์ถามว่าจะต่อไหม

จนยี่สิบห้าพฤษภาคมมีข้อความจากผู้ตายแจ้งมาว่าจะเช่าต่อนะ
แต่ข้อความมันลักษณะคล้ายกับชาวต่างชาติ
คือแปลข้อความให้มันเป็นภาษาไทย
แล้วก็มีการโอนเงินผ่านแอป
แต่ว่าเป็นการโอนเงินผ่านทางมือถือของผู้ตายนะคะ
พฤษภาคมได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ว่า
เจอรถไปจอดอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารปราศาสตร์จังหวัดสุรินทร์
ให้มารับรถคืนเพราะรถคันนี้จอดทิ้งไว้หลายวัน
ล้อหน้ารถรั่วค่ะ
แต่บริษัทไม่สามารถเอารถกลับคืนมาได้
เพราะว่าผู้เช่าเขายังจ่ายค่าเช่าทุกวัน

ทางบริษัทเขาเลยบอกว่าเขาก็ทำได้แค่ไปเปลี่ยนยางรถ
ให้คืนสภาพปกติแล้วเอารถคืนมาไม่ได้

ก็คือจ่ายค่าเช่าไปเรื่อยจนแปดมิถุนายน

มารู้อีกทีสิบห้ามิถุนายนตำรวจโทรศัพท์ไปบอก
คนที่เช่ารถเขาตายแล้วนะ
โอ้โหบริษัทให้เช่ารถช็อกเลยตกใจนอนไม่หลับค่ะ
ก็ผู้ต้องหาก็เอาโทรศัพท์ผู้ตายเข้าไปใช่ไหม

คอยใช้โอนเงินมาเป็นค่าเช่ารถ
ใช่แล้วพอคุยก็เหมือนกับแปลภาษาเอาอะ
เอาภาษาอังกฤษไปแปลเป็นภาษาไทยคือทำเหมือนกับว่า

ทีนี้เรื่องทางคดีเนี่ยนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
จากการสอบปากคำคนร้ายเขายังคงให้การภาคเศษ

เขายอมรับแค่ว่าเขามีปากเสียงทะเลาะกับเจเจผู้ตายจริง

ตอนนี้ก็เลยอยู่ระหว่างการแจ้งข้อหานะคะทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
ส่วนการกระทำอื่นเรื่องของการทำแก่ศพอะค่ะ
อันนี้ก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเรื่องของการอำพรางศพซ่อนเร้นศพอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสอบปาก ครับ

ตอนนี้เขายังให้การไม่ค่อยได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้องไห้ตลอดเลย อืม คุณแม่ของเจเจเขาบ้านอยู่ใกล้ๆกันน่ะคือที่ว่าเอ้าทำไมแม่ไม่สงสัยเลยลูกหายไปไหนคือแม่ เขาคิดว่าลูกกับแฟนชาวต่างชาติเนี่ย ในคืนที่เจอกันวันสุดท้ายเนี่ยเขาแบบเขาไปไหนต่อกันแล้ว ค่ะ เขาบอกแม่ว่าจะไปปาร์ตี้นะแล้วก็หายกันไปสองคนแม่ก็นึกว่าเออเขาไปไหนกันสองคนก็เป็นแฟนกันนี่แม่ก็เลยไม่ได้เอะใจ ค่ะ อืมยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะทำไมไปไหนไม่บอกอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายเอ้าลูกเสียชีวิตอยู่ในบ้าน